เรื่องของอุบัติเหตุมาย้ำเตือนกันก่อนขับรถก็ต้องระวังซ้ายระวังขวาให้ดีครับ
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งพ่อแม่ลูกเขาก็มาด้วยกัน
แต่กระบะคันหนึ่งกำลังจะเลี้ยวเลี้ยวยังไงก็ไม่รู้
เบียดรถจักรยานยนต์จนล้มลูกเขาก็ร้องด้วยความตกใจแล้วก็บาดเจ็บ
แต่เหมือนว่าคนขับกระบะนั้นเหมือนจะหนีด้วยสุดท้ายชาวบ้านต้องช่วยกันล้อมไว้แบบนี้ครับ

อะนะฮะ เลี้ยวชนโครมแบบนั้นเลย อ่าฝ่ายคุณพ่อต้องตะโกนตามมาหน่อยพี่ตามมาหน่อยพี่ แล้วหนีด้วยอะ
แล้วก็มีพลเมืองดีเขาขี่รถจักรยานยนต์ตามไปให้กล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้ทั้งภาพและเสียงแล้วก็พฤติกรรมของคนขับรถกระบะนะครับ
คือหลังถูกชนเนี่ยชายที่ขี่รถจักรยานยนต์กับภรรยาเองก็มีการตะโกนเรียกให้คนช่วยติดตามรถคันที่ชนแล้วก็หนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มนะฮะของวันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือเมื่อวานนะที่บริเวณแยกบ้านหนองช่องแมวครับ
ที่ ตำบลหนองโพรงนะครับอำเภอศรีมหาโพธินะครับที่ปราจีนบุรี ทีนี้เนี่ยจากเหตุการณ์นี้ฝ่ายคุณแม่เขาเจ็บ
แล้วก็ลูกอายุแค่ขวบเศษก็บาดเจ็บนะส่วนพ่อเองเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บอะไรคุณผู้ชมนะครับ
ต่อมาตำรวจได้บ่อแสจากพลเมืองดี ขี่รถตามไปเจอกระบะคู่กรณีแน่นอนครับ
มีรอยเฉียวชนอยู่ข้างรถอยู่แล้วนะครับคนขับอายุสิบแปดเท่านั้นเองบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
เหมือนมันมีรถจักรยานยนต์อีกคันนึง ขับนำหน้าอยู่แต่เหมือนเขามองไม่เห็นรถคันนั้นเลย
เขามองไม่เห็นรถคันที่พ่อแม่ลูกมาด้วยกันเลยว่าเขามีการจอดอยู่ตรงแยกพอดี
ก็เลยเลี้ยวโค้งเฉียวชนแล้วถามว่าเอาหนีทำไมทำไมไม่ลงไปดูเอาแค่ตกใจเฉย
คือตอนก่อนชนไม่เห็นเข้าใจได้แต่พอชนเสร็จต้องเห็นต้องหยุดดู
มันต้องมีเสียงมันต้องลอยครูดมันต้องมีแรงกระแทกแต่เขาบอกว่าเขาเขาตกใจเขาไม่ได้หนีนะ
เขาแค่ขับรถไปตั้งหลักอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ว่าระหว่างที่เขาขี่รถขับรถหนีไปเนี่ย ค่ะ
ก็มีพลเมืองดีที่ชื่อว่าในพัฒน์เนี่ยนะฮะซึ่งก็ขี่รถตามไปนะแล้วเหมือนกับเขาก็โมโหเนอะ
ก็อาจจะไปแบบโตเถียงกันเหมือนจะไปทำร้ายกันแต่ชาวบ้านก็ห้ามแล้วก็แยกกันเอาไว้
สุดท้ายก็ต้องตามรถกระบะเนี่ยที่คนขับเป็นเยาวชนอายุ สิบแปด ปีเนี่ยมารับผิดชอบแล้วก็มาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ฝากตำรวจดูใบขับขี่หน่อยแล้วกันว่าคนขับมีใบขับขี่ไหมนะคะ